เหตุการณ์นี้ก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าโหมีภาพสยดสยอง
รถกระบะคันหนึ่งถอยออกมาจากที่จอดรถในปั๊มน้ำมันที่โคราชนะคะแล้วมีศพหลุดออกมาจากใต้ท้องรถ
แล้วศพเนี้ยไม่มีหัวด้วยแต่รถกระบะคันนี้ไม่สนใจแล้วก็ขับออกไปจากปั๊มเลยเนี่ย
ภาพเนี้ย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูคือเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะเป็นลักษณะของอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
คือมีรถไปชนคนแล้วคนที่ถูกชนนอนอยู่บนถนนนี่เห็นศพที่หลุดออกมาจากใต้ท้องรถไหม
โอ้โห อ่า ไม่มีหัวนะ เนี่ย นี่คือเขาถอยออกมาจากที่จอด
แล้วศพก็เลยหลุดออกมาแสดงว่าตอนมาก็คือลากมาคือคาดว่าเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
คือมีรถชนคนคนนอนอยู่บนถนนแล้วกระบะคันนี้ทับร่างคนที่ถูกรถชนไปก่อนหน้านี้
แล้วลากร่างเขามาสี่สิบเก้ากิโล ใช่สี่สิบเก้ากิโล มาจอดที่ปั๊ม
พอจะออกจากปั๊มถอยรถ แล้วก็ศพเลยหลุดออกมาแล้วก็ไปเลย
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ยค่ะก็จะเห็นป้ายทะเบียนของรถกระบะคันนี้นะคะ
ทะเบียนนี้ค่ะไม่เห็นจังหวัดนะคะแต่เห็นหมวดอักษรแล้วก็เห็นตัวเลขนะคะ
บ่อใบไม้พอพานหกสองเจ็ดสี่ถ้าดูเวลานี่เวลาตามกล้องวงจรปิดของปั๊มก็คือ
วันที่ยี่สิบสองมีนาคมช่วงประมาณตีสามยี่สิบห้านาทีครับทีนี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องตามหารถคันนี้ที่ลากศพมาแล้วก็ต้องตามหารถคันแรก
ที่ไปชนร่างของคนที่ถูกลากอะ ตามหารถสองคัน รถสองคันนี้นะคะ วันนี้เราเลยให้คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน อืม
กับพ่อค้าแม่ค้าร้านขายผลไม้ริมถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สี่สิบสาม
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ นางสาวพันชิตาปิ่นนาคชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นลูกจ้างร้านขายผลไม้
เขาทำงานตอนตีห้าถึงเช้าเลย แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงเวลาประมาณตีสาม ครับ
ได้ยินเสียงรถชนคาดว่าเป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนี
อันนี้คือเสียงที่ได้ยินเสียงแรก จากนั้นได้ยินเสียงต่อมาก็คือเสียงรถกระบะ
แล้วทับร่างที่ถูกชนนะคะ พอทับปุ๊บลากไปด้วย
ลากไปเลยจังหวะที่ลากกระชากร่างไปอะฟันและกรามของร่างคนนี้
รวมถึงแขนข้างหนึ่ง กระเด็นไปข้างทาง ครับ โอ้โห
ชาวบ้านบอกว่าก็ชาวบ้านพยายามสอบถามคนแถวนั้นนะ
ว่ามีญาติใครที่ศูนย์หายไป ในช่วงเวลานี้หรือเปล่า
ก็ไม่มีค่ะชาวบ้านก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่
อาจจะเป็นคนที่มาจากที่อื่นหรือเอาศพมาทิ้ง
เป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่าเพื่อให้รถอีกคันนึงมาทับแล้วลากไป
หลุดที่เซเว่นเซเว่นปางอโศกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนร่วง เห็นไหม
งานเล่าให้ฟังว่า เป็นแขนนะคะแล้วก็ฟันส่วนหนึ่งฟันที่มีเหงือกติด
ส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงค่ะก็เล่าว่ากำลังขายผลไม้อยู่ที่ร้าน
มีลูกค้ามาซื้อของแล้วบอกว่าเห็นคนเมาเดินอยู่ริมถนน
สักพักได้ยินเสียงกันชนหน้ารถตกกระแทกพื้นแล้วรถที่ขับตามหลังมาก็เหยียบทับ
ก็เลยมั่นใจว่ารถน่าจะชนคนที่เดินอยู่ข้างทางคนนั้นอาจจะเมา
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบนะคะ มาตรวจสอบจุดตรงนี้เจอชิ้นส่วนมนุษย์กระจัดกระจายอยู่ข้างทางค่ะ
พอเจอชิ้นส่วนศพแล้วที่ถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สี่สิบสาม
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมากู้ภัยเลยตามหาเพิ่ม
ขับรถออกตามหาเลยค่ะก็ไปตามถนนมิตรภาพมุ่งหน้าทางนครราชศรีมา
ก็ตามไปเป็นสิบกิโลนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่เจอ
จนสุดท้ายได้รับแจ้งจากวิทยุสื่อสารว่าไปเจอร่างมนุษย์ไม่มีหัว
ติดมากับใต้ท้องรถกระบะที่ปั๊มน้ำมันในตำบลลาดบัวขาว
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมันห่างจากจุดเกิดเหตุจุดแรกตั้งสี่สิบเก้ากิโลค่ะ
กู้ภัยเขาตามไปสิบกิโลแล้วก็ยังไม่เจอไง
คือเขาไม่คิดว่าจะลากไปไกลขนาดโอ้โหสี่สิบเก้ากิโลขนาดนั้น
พอได้รับแจ้งแบบนี้ก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
ชิ้นส่วนศพจุดแรกกับศพที่เจอที่ปั๊ม
ตรวจสอบดูก็เชื่อว่านี่คือศพเดียวกัน
ก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับกู้ภัยที่ถึงปั๊มน้ำมันไปพบศพอะค่ะ
คือเละจนไม่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผิวหนังก็ไหม้อะค่ะเพราะว่าถูกลากมากับพื้นถนน
นี่คือกู้ภัยที่ไปที่ปั๊มแล้วก็เจอศพคนแรกนะคะ
แล้วที่ศพไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยค่ะ
ตามตัวก็จะมีจุดที่สังเกตได้ก็คือแขนกับขาซ้ายมีรอยสัก
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เรื่องต้นคุณหมอบอกว่าเป็นศพผู้หญิงด้วยนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุไม่เกินสี่สิบห้าค่ะ

มีศพติดใต้ท้องรถ ล่วงอยู่ภายในปั๊ม เลือดสวัสดิ์นะครับ
ปั๊มน้ำมัน ผมก็ได้ขี่มอไซค์ลงไปดูตอนที่แรกแล้วเห็นแบบ

มีเสื้อผ้าติดมานิดเดียวแล้วก็มีของกลางดงก็มีเสื้อกั๊กหรือเสื้ออะไรอยู่ข้างนอกครับ
คือนั่นน่าจะเป็นศพผู้หญิงนะครับ
กางเกงแบบน่าจะเป็นหลากสีหลายสีพี่หลากสีกางเกงครับ

เคสนี้เคสแรกแล้วผมแบบไกลมากเลยจากกลางดงมาสี่คิ้วเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบกว่าโลนะครับ

อย่างที่กู้ภัยบอกล่ะค่ะจากกลางดงไปสีคิ้วเนี่ยไกลมากนะคะที่รถกระบะสีดำลากศพไป
เราจะทำให้ดูนะคะว่าเส้นทางเป็นแบบนี้ค่ะ
เริ่มจากจุดที่รถชนคนเดินอยู่ข้างทางเสียชีวิตบนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม
ขาเข้าหน้าตลาดขายผลไม้กลางดงตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
อันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็ว
ทับร่างซ้ำศพติดใต้ท้องรถลากไปถึงปั๊มน้ำมัน
ตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วรวมระยะทางตามหน้าจอนี้เลย
โดยประมาณนะคะสี่สิบเก้ากิโลเมตรคือลากศพไปไกลมาก
ตำรวจภูทรศรีคิ้วก็เลยบอกว่าณตอนนี้ติดต่อคนขับรถกระบะที่ลากศพไปได้แล้วนะคะ
จากการสอบปากคำคนขับรถกระบะบอกว่า
หลังจากขับรถมุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมามาจุดเกิดเหตุที่เป็นตลาดขายผลไม้
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง เห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้อยู่บนถนน
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นเนื้อหมู
เขาไม่เบรกเลย เขาทับเลย แล้วก็ขับไปเลย

เพื่อความปลอดภัยของคนขับรถเองอะไรแบบนี้เขาก็ขับทับไปเลย
เขาก็เลยอ้างประมาณแบบนี้ไง ในแง่ตรงนั้นก็
ก็มองมุมนั้นมันก็มองได้นั่นแหละเพราะว่าถ้าเบรกกระทันหันหรือว่าหักหลบเลยมันก็อาจจะอันตรายใช่ไหม
แต่การขับทับไปเลยก็ใช่ว่าจะไม่อันตราย
เขาบอกเขาไม่รู้จริงนึกว่าเป็นเนื้อหมูหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้
อยู่บนถนนแล้วก็ขับทับแล้วลากไป
พอไปถึงปั๊มเพิ่งรู้ว่าเป็นศพ
นี่ค่ะแต่พอถึงปั๊มแล้วรู้ว่าเป็นศพเขาก็ไม่ลงมาดูนะ
รถกระบะก็ขับออกไปเลยนะคะ
เพราะตอนที่ติดอยู่แล้ววิ่งมาสี่สิบเก้ากิโลเนี่ยมันจะไม่รู้สึกใต้ท้องรถเลยเหรอ
ว่ารถที่เราวิ่งมามันมีอะไรครูดกับถนนมาตลอดหรือเปล่า
มันน่าจะต้องมีเสียงบ้างหรือมีความแบบความไม่ราบเรียบของการขับรถบ้าง

ถูกต้องไงอันนี้คือเป็นจุดที่แบบหลายคนสงสัย
สภาพศพตำรวจบอกแบบนี้เลยนะคะอวัยวะฉีกขาดศูนย์หายเยอะ
เพราะลากศพมาไกลมากจริงไม่สามารถระบุรูปภัณฑ์สันธารได้

จากการตรวจสอบขาซ้ายแขนซ้ายที่มีรอยสักเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า

ถ้าใครบอกว่าเออญาติของตัวเองเป็นผู้หญิงอายุประมาณนี้ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีศูนย์หายไป
ก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าเป็นลักษณะของอุบัติเหตุซ้ำซ้อนชนแล้วหนีหรือเปล่า
หรือเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพรางนะคะ
อีกมุมหนึ่งก็คือสี่สิบกว่ากิโลเกือบห้าสิบกิโลเนี่ย

ถ้าสมมุติถ้าไม่เกี่ยวกับรถคันนี้นะ
ศพไม่ได้ไปเกี่ยวแล้วก็ลากมาสี่สิบกว่ากิโลเนี่ย

เออก็เธออาจจะอยากจะบอกหรือจะอาจจะให้มีคนเห็นอะ
แต่ว่าพอติดกับรถกระบะมาก็เนี่ย

ว่าสภาพศพก็จะ เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ